จะพาไปดูการแข่งขัน

ล้อฟรีใช่ไหม
เอาก็ตามชื่อการแข่งขันจริงเขามีอีกชื่อนึงนะ
คุณเคยดูมอไซค์มอเตอร์คลอสไหม

ส่วนเนี่ยรถพ่วงข้างลำบาก

การแข่งขันเนี่ยก็จัดขึ้นที่บ้านหนองเม็กตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร

จริงนะชื่อการแข่งขันมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ชาวบ้านในตำบลเขาร่วมกันแข่งทั้งหมดแปดทีม
กติกาก็ให้รถพ่วงข้าง
หนึ่งคันเนี่ยต้องมีสมาชิกลงแข่งขันสองคนนะ
แข่งในระยะทางสี่ร้อยเมตรไปและกลับ

ท้อใจขอไปครึ่งทางแล้วพอซ้ำนี่
ก็มีเหมือนกันเขาบอกว่าหากพ่วงข้างคันไหนติดลม
ต้องให้เพื่อนที่นั่งข้างมานั่นแหละ

นั่นไงเหตุผลว่าทำไมต้องมากันสองคน
มาคนเดียวเดี๋ยวไปไม่ถึง

สำหรับใครที่มาร่วมด้วยช่วยกันดูช่วยกันเชียร์
ส่วนคนแข่งก็อย่างที่เห็นฮะ

แต่ลำบากในคราวนี้
ก็คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับ

ถูกต้องฮะได้รับเงินสดไป สามพัน บาท
นะงานนี้เขาจัดขึ้นเพราะมีเหตุผล
ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
อะไรก็ว่ากันไปและสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชน
คุณดูสิมอไซค์พ่วงข้างเนี่ยนะ

อาจจะเป็นการแข่งขันต่อไปหรือเปล่า
ต่อไปเดี๋ยวเขาคงจะมีมอไซค์พ่วงข้างแข่งกับเจสสกี

เปลี่ยนล้อเถอะไม่น่าจะไหวแล้ว
แค่นี้ โอ้ยโอ้ยบินบินไปดิบดิบ
เมื่อกี้ ให้ดูอะไรแปลกแบบนี้

เอามาให้ดูสีสันสนุกสนาน